เป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้าที่เกิดขึ้นนะครับ
กับชายพิการคนหนึ่งเขาก็กำลังขับรถสำล้อเป็นรถคนพิการ
ค่ะรถโยกเพื่อข้ามถนนอืม
แต่ทีนี้มีรถของการไฟฟ้านครหลวง
เขาเป็นบรรทุกหกล้อนะฮะช่วงจังหวะนั้นน่ะติดไฟแดงอยู่
อืมแต่พอไฟเขียวก็ออกตัวก็ไม่รู้ว่าเขากำลังข้ามอยู่
ใช่ค่ะเพราะว่าคนพิการที่กำลังข้ามข้ามมาได้ครึ่งทางแล้วมันไฟเขียวพอดีไง
ใช่รถคันอื่นเขาหยุดให้แต่คันนี้รถใหญ่มองไม่เห็นพุ่งมาเลย
นี่ฮะก็รถการไฟฟ้าเราก็เห็นอยู่แล้วนะ
รถสีส้มส้มเป็นบรรทุกหกล้อไงฮะ ก็ทับเสียชีวิตนะฮะ ค่ะ
โอ้โหเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่แยกนรนอง
ถนนสุนทรโกสาเขตคลองเตยครับเกิดขึ้นในวันนี้ครับ
จอดอยู่ที่ บริเวณแยกตรงนี้แล้วที่ใต้ท้องรถ มีศพของนายสุพศแดงอาสาอายุหกสิบห้าปีเสียชีวิตติดอยู่กับรถสำล้อโยกคนพิการ
นี่ฮะสีเหลืองเนี่ยเมื่อสักครู่ข้างใต้รถของ การไฟฟ้านครหลวงเนี่ยนะครับ
ก็ถูกทับจนบี้แบนนะฮะไม้เท้าคนพิการข้าวของเครื่องใช้ ของนายสุพธผู้ตายก็หล่นเกลื่อนกลาดอยู่บนถนน
คนขับรถของกรฟนชื่อนายวิโรธพลอยพลายแก้ว ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับเขาก็ยืนรอให้การอยู่ในที่เกิดเหตุ
บอกว่าวันนี้ขับรถมาจากถนนวงแหวนใต้มุ่งหน้าสำนักงานการไฟฟ้านครหลวงคลองเตย
ติดไฟแดงอยู่เป็นช่วงก่อนถึงบริเวณแยกนรนอง
พอสัญญาณไฟเขียวก็ออกตัวตามปกติ
พอช่วงออกตัวนี่แหละได้ยินเสียงเหมือนกับว่ารถทับกับวัตถุอะไรบางอย่าง
ก็เลยหยุดรถแล้วมองไปที่กระจกนะฮะ
ก็พบว่าล้อด้านหลังของรถทับกับรถของคนพิการที่เป็นสามล้อโยกนะครับ
ตั้งสติได้ก็ถอยรถออกไปเล็กน้อยแล้ววิ่งลงไปดูนะครับ
พบว่ามีคนติดอยู่ใต้ท้องรถแล้วก็เสียชีวิต
ก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนะฮะ
คือตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับช่วยไม่ทันแล้วนะครับ
พยานที่เห็นเหตุการณ์นะครับบอกว่านายสุพศตอนนั้นรอข้ามทางม้าลายอยู่
เป็นสัญญาณไฟแดงรถเขาก็หยุดกัน ค่ะ
พอกำลังโยกรถตัวเองข้าม ไฟแดงเนี่ย ข้ามถนนเนี่ยนะครับเป็นไฟแดง
สัญญาณไฟเปลี่ยนเป็นเขียวพอดี นะแต่ยังข้ามไม่พ้นยังไม่พ้นนะฮะ
รถเก่งที่จอดอยู่เลนซ้ายสุดเขาก็จอดให้ข้าม
แต่รถหกล้อที่เป็นรถของไฟฟ้าออกตัวพอดี
คาดว่าคงจะไม่เห็นเนื่องจากรถสูงแล้วก็มีรถเก๋งบังอยู่ด้วย
เลยทับนายสุพศทั้งรถทั้งคนนะฮะจนเสียชีวิต
มาครับแล้วเพิ่งมาถอยพอถอย
ปุ๊บลุงก็ไม่เอาอะไร
น้องสาวของผู้ตายบอกว่า
พี่ชายเคยประสบอุบัติเหตุเมื่อปีห้าแปดนะฮะ
ทำให้ร่างกายเนี่ยก็พิการผิดปกติเดินเหินไม่สะดวก
ต้องใช้รถสามล้อเป็นรถจักรยานสามล้อคนพิการ
รับว่าครอบครัวก็ไม่ค่อยได้ดูแลพี่ชายมากนัก
พี่ชายก็น้อยใจพอพิการแล้วไม่ค่อยมีใครดูแล
ก็เลยออกจากบ้านมาอาศัยอยู่ที่วัด
ช่วงเกิดอุบัติเหตุมีคนแถวบ้านเห็นว่าถูกรถทับ
ก็เลยโทรมาแจ้งแล้วก็มาดูก็พบว่าเป็นศพพี่ชายจริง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

โดนรถชนเมื่อเมื่อกลางกลางปีอะ
ลักษณะพิการแกพิการยังไงคือ

รู้สึกว่ารู้สึกว่าแขนเนี่ยน่าจะเป็นข้างข้างข้างซ้ายขาเนี่ยน่าจะเป็นข้างขวา
เพราะแกเคยไปพักอยู่นี่พักหนึ่ง
ณตอนนี้คือแกต้องใช้ไม้เท้าตลอด

ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าแกจะพกติดตัวของแกอยู่ประจำ ไม่มีใครรู้เลยเพราะเราไม่ไปยุ่งเรื่องก้าวไก่หรอกพี่ เราไม่ยุ่งเรื่องของพี่เลย นี่เป็นท้องที่สอนอท่าเรือนะครับตำรวจ ก็จะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดหรือว่ากล้องหน้ารถคันต่างๆนะฮะเพื่อจะสรุปสำ ค่ะ
คดีกันอีกครั้งหนึ่งถ้ามาจากความประมาทก็ต้องแจ้งข้อหาคนขับรถของกรฟน นะครับว่า
ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตนะครับ